สวัสดีนะครับ สวัสดีนะจ๊ะ

สวัสดีครับ

หกหมื่นบาท เดี๋ยวขอฟังเขาชี้แจงก่อน ที่เหลือนะครับ

กองที่มีอยู่ครับ ไอ้ตรงไหนที่ทำได้ก่อนก็ต้องทำไปเลย

ตรงไหนที่ติดปัญหา ที่อื่นเข้าก็มีเงินจริงกล่าวไว้จะปลูกทำไมรอเยียวยาเหรอไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่หรอกเยียวยาได้ละพันหนึ่ง
ขอบใจนะ 你好。

จังหวัดนะครับ ต่อมาเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ จากจากที่มาแปดร้อยห้าสิบปัจจุบันไม่ถึงครับ โหลครับ ครับกราบเรียนท่านหัวหน้า

ครับ ไม่เป็นไรครับ รูปหมู่มีรูปหมู่มีคนถ่ายเยอะแล้ว ถ่ายรูปหมู่กัน เอารูปรวมดีกว่า